ครั้งนี้เนี่ยไปกินอาหารที่มันแบบสไตล์เกาหลีเกาหลีหน่อยดีกว่า

ของคุณน่าจะเกาเหลาอะค่ะ

เป็นเกาหลีที่ผสมผสานกับความเป็นไทย

แล้วมันเกี่ยวอะไรขายจนได้รถเลยเหรอคุณ

มาพร้อมกับหม้อไฟเกาหลีแบบนี้
เขาจะขับคันนี้นี่แหละ

เจ้าของรถสปอร์ตเขาเล่าถึงการทำธุรกิจแบบนี้ว่า
หลังจากได้โอกาสไปลิ้มลองซุกี้หม้อไฟเกาหลีแล้ว
พบว่ารสชาติยังไม่ค่อยถูกปากคนไทยเท่าไหร่

ก็มาปรับปรุงรสชาติเมนูนี้เนี่ย

ก่อนที่เกิดไอเดีย
มันอร่อยแบบนี้อยากจะทำขาย

ส่วนสาเหตุที่ต้องขับรถสปอร์ตคันนี้ไป

จะลงมือทำเองทุกอย่างด้วยตัวเองครับ
ค่ะ ครับก็ตอนแรกเลยก็คือเหมือนทำส่งกันเองครับทำส่งกันเองคือจำนวนหม้อมันน้อยก็

พอตอนเย็นก็ทำเพิ่มสิบหม้อสิบห้า

แล้วตอนแรกไม่ได้วางแผนว่าจะต้องจะต้องมีคนส่งเยอะขนาดนี้ครับ

มันก็คือจุดเริ่มต้นที่จะต้องใช้รถส่วนตัวไปส่งก่อน
โอ้โหเป็นไงล่ะส่งเองถึงที่เลยทีเดียว
สำหรับค่าจัดส่งครับเขาก็คิดในระยะทางที่กำหนดอีกห้าสิบบาทนะครับ
โดยจะต้องสั่งล่วงหน้าก่อนหนึ่งวัน
แบ่งเป็นช่วงแรกรับจัดส่งในเวลา สิบเอ็ดโมงเช้าจนถึงเที่ยง
ส่วนรอบเย็นจะส่งในเวลาหกโมงเย็นจนถึงสองทุ่ม
ซึ่งจะจัดส่งในเขตเทศบาลนครพิศนุโลก

กรุงเทพแล้วกันค่ะเดี๋ยวจะโทรไปสั่ง

คือเราไม่ได้เอามาโชว์ว่าเขาร่ำรวยอะไร
ถูกต้องถึงแม้ว่าจะมีเงินมีทองแล้วก็ตาม
แต่ก็ยังนี่แหละมีไอเดียที่จะทำมาหากินแบบนี้
ใช่ขยันขันแข็งแบบนี้คุณผู้ชม
คนเราเนี่ยถ้าขยันยังไงเนี่ยมันก็ไม่ยากจนไม่อับจนหรอกนะคะ